คุณผู้ชมตำรวจเขาตั้งด่านตั้งด่านตรวจการกระทำความผิดกฎหมาย
ทีนี้เห็นรถมาอยู่คันหนึ่งนะ
ปกติถ้ารถน่ะใกล้ๆถึงด่านแล้วจู่ๆเลี้ยวเนี่ยเลี้ยว
พอเลี้ยวเข้าปั๊มไปตำรวจตามไปคุณผู้ชมฮะ

ไม่หนีได้ยังไงในรถมียาเสพติดคุณผู้ชม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคาย

ครับนี่กำลังสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือนางสาว
พาสินีอายุสามสิบหกปี

บอกคือตำรวจประจำจุดด่านตรวจหนองสองห้อง

เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้จุดตั้งด่านเลย
พอเข้าไปดูเจอพาซินีนั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับแต่นั่งอยู่คนเดียวคนขับไม่อยู่
ถามพาซินีพาซินีบอกว่าแฟนเธอเป็นคนขับรถชื่อพันลบอายุ สามสิบ
เห็นบอกว่าอ๋อไอ้พันลบเนี่ยนะมันจะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำครับ
พี่ตำรวจค่ะตำรวจก็รออยู่พักหนึ่งจะรอคุยกับพันลบซะหน่อย
แม่พันลบไม่มาครับคุณผู้ชมฮะ
ก็เลยถามอีกครั้งพาสินีแน่ใจหรือเปล่าว่าแฟนเธอเนี่ยจะเข้าห้องน้ำ
สุดท้ายครับถามไปถามมาภาสินียอมรับว่าอ๋อพี่ตำรวจคะ
สงสัยแฟนหนูจะหนีแล้วล่ะเพราะว่าในรถเนี่ยมียาเสพติดอยู่ เจ้าหน้าที่ไปตรวจดูโอ้โหเพียบคุณผู้ชมฮะเจอเป็นกระสอบวางอยู่หลังรถเนี่ยเปิดดูเป็นซองคล้ายซองชาแล้วก็ซองเกลือแร่ อืม
จำนวนมากเลยนะแล้วก็มียาเสพติดเป็นเม็ดสีต่างๆพอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เป็นยาอีหนึ่งหมื่นห้าพันเมตรแล้วอุ้ยมียาเสียสาว
แล้วก็ผงแฮปปี้ไม่รู้คืออะไรนะมูลค่าประมาณสิบล้านบาทครับ
ภาสินีเนี่ยรับสารภาพว่ามีคนติดต่อให้แฟนเธอมาขนยาที่หนองคาย
แฟนเธอก็เลยชวนเธอมาด้วยแหมชวนกันไปทำความดีเหลือเกินฮะ
ชวนมาขนยาพอได้ยาเสพติดแล้วจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพนี่แหละ
ดันมาเจอด่านของพี่ตำรวจอยู่ ตัวพันลบแฟนหนุ่มก็เลยเลี้ยวเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันก่อน
แล้วก็หลบหนีทิ้งเธอไว้โอ้โหพันลบไม่สนใจแฟนเลย
รักแหละดูออก เออรักแหละเนาะแต่รักตัวเองมากกว่าครับ
นี่ละค่าขนยาละได้เท่าไหร่เขาบอกได้มาห้าหมื่นทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เดี๋ยวจะไปตามตัวไอ้พันลบที่หลบหนีเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมพอผมได้ฟังข่าวนี้กับข่าวเมื่อกี้ที่น้องผู้หญิงตัดนิ้วพิสูจน์รักแท้เพราะว่า
แฟนติดยาเสพติดน่ะ คืออยากจะบอกลูกผู้หญิงหลานผู้หญิงนะน้องๆผู้หญิงนะ เออ
คือถ้าจะมีแฟนตรวจสอบอยู่สองอย่างขายยาไหมติดยาไหมเพราะอะไร
หนูเนี่ยคบกับแฟนมาได้สองสัปดาห์ ปรากฏว่าแฟนขอที่อยู่ไป แฟนขอที่อยู่ไป อืม

ให้ใครก็ไม่รู้ส่งยาเสพติดโดยใช้ชื่อผู้หญิงบ้านผู้หญิง

น้องผู้หญิงคนนี้ปัจจุบันอยู่ในเรือนจำฮะ

เพราะว่าถูกตัดสินคดีไปแล้ว
แต่ตอนที่เขาอินบล็อกมาหาผมเนี่ย

ฝากไว้นะ ฝากไว้ให้คิดครับ ค่ะ นี่ไง
ถึงบอกว่าพอคบแล้วปุ๊บมันจะนำมาความซวยซึ่งตัวเรา